คุณผู้ชมเวลาเล่าเข้าปากทีไรเกิดเรื่องทุกทีค่ะ
สองคนเขาเป็นแฟนกันแต่เขาก็อยู่กินกันมานะสามสี่ปีแล้ว
ฝ่ายชายชอบดื่มเหล้าพอดื่มเหล้าเมาปุ๊บเอาละค่ะทีนี้
เดี๋ยวก็พังข้าวของในห้องบ้างเดี๋ยวก็ทำร้ายร่างกายแฟนสาวบ้าง
ล่าสุดค่ะลอยกระทงเมามาอีกแล้วแล้วก็โวยวายจะทำร้ายร่างกายแฟนสาว
แฟนตกใจคว้ามีดพกขึ้นมาป้องกันตัวฝ่ายชายเดินปรีเข้ามาก็เสียบเข้าพุงเลยค่ะ
เข้าไปประมาณหนึ่งถึงสองเซนติเมตรได้นะคะฝ่ายหญิงจะว่ากลัวก็กลัว
แต่ก็อดรนทนเห็นแฟนหนุ่มที่รักเนี่ยบาดเจ็บไม่ไหวก็โทรแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วย

ห้าสิบสี่ทับสี่สิบสี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาค่ะ
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลพุทธโสธร
ก็รีบมายังพื้นที่เกิดเหตุหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุคนถูกแทงนะคะ
ในที่เกิดเหตุเจอกับนางสาวอัชราสุริยฉายวัยสี่สิบห้าปีคนแทงค่ะ
ยืนรอเจ้าหน้าที่อย่างร้อนรนเลย
คนบาดเจ็บคือนายพจนจันสีดำวัยสามสิบแปดปีแฟนนุ่มค่ะ
พอกู้ชีพมาถึงเนี่ยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นายพจนเนี่ยถูกแทงเข้าที่ท้องลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร
ถามว่าเจ็บมากหรือเปล่าเป็นอะไรมากไหม
คำตอบคือยังไม่ส่างค่ะ ยังเมาอยู่ แม้จะโดนแทง ครับ อืม ครับ
นางสาวอัชราก็ให้การนะคะว่าอยู่กินกับแฟนหนุ่มมาสามสี่ปีแล้วล่ะ
แฟนนุ่มมีนิสัยชอบดื่มเหล้าเมาแล้วก็อลวาดทำลายทรัพย์สิน
บางทีก็ทำร้ายเธอด้วย ครั้งล่าสุดที่เกิดเหตุขึ้นเนี่ยก็เมากลับมาอีก
แล้วก็ทำท่าเหมือนจะทำร้ายเธอเธอก็เลยหยิบมีดพกมาถือไว้ป้องกันตัวค่ะ
แล้วปรากฏว่าแฟนนุ่มก็เดินปรีเข้ามาหาเธอแบบไม่ชะงักเลยอะ
มีดมันก็เลยเสียบเข้าไปที่ท้องนะแต่เธอบอกว่าเธอทนเห็นคนรักเจ็บไม่ได้
ต้องรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องเชิญทั้งสองคนมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งก่อน
เพราะว่ามันถือเป็นเรื่องทะเลาะวิวาสภายในครอบครัว
ตำรวจก็เลยยังไม่ได้ตั้งข้อหากับใครนะคะ